หนึ่งในภารกิจประวัติศาสตร์ของประเทศครับ
ในการเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุริน
ซึ่งเป็นทูตสันธวมัยตรีที่ไปอยู่ศรีลังกามาตั้ง ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็จะเคลื่อนย้ายกลับมาที่ไทยเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเขาครับ
เดี๋ยวประมาณสักไม่เกินบ่ายสองนะ
จะมาถึงที่สนามบินเชียงใหม่นะคุณผู้ชม
แต่จะให้ดูครับวินาทีตอนที่พลายศักดิ์สุรินเนี่ย
ออกจากคอกนะ ออกจากคอกนี่แล้วก็มุ่งหน้าไปไหนเนี่ย ค่ะ
จะไปขึ้นกรงฮะอ่าก็มีควานช้างอยู่นี่
ขึ้นกรงอย่างว่าง่ายเลย ตอนดึกแล้ว ค่ะ
อันนี้ตอนเที่ยงคืนครึ่ง ก็มีชาวศรีลังกามารอส่ง
พลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยกันแน่นขนาดเลยครับ
นี่ที่หน้าสวนสัตว์หลายคนก็เอามือถือมาถ่ายด้วย
จากนั้นก็มีการเคลื่อนขบวนเป็นขบวนเคลื่อนย้าย
กรงเนี่ยก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไป
สนามบินบันดารานายาเก ในกรุงโคลัมโบของศรีลังกาครับ
เครื่องบินที่ใช้ในการขนย้ายเป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำจากรัสเซีย
แล้วก็ใช้วิธีโหลดกรงเข้าสู่เครื่องบินครับ
จะมีควานสี่คนนะคอยดูแลประกบพลายศักดิ์สุรินทร์
อย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็จะส่งเสียงพูดคุยกับพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็คอยเติมอาหารด้วยเติม
มเข้าไปพวกกล้วยพวกอ้อยผลไม้หญ้า แล้วก็มีการเตรียมโหลดขึ้นบนเครื่องทั้งหมดเนี่ย สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ ควานช้างก็จะคอยป้อนอาหาร
ชนิดต่างเนี่ยป้อนไปเรื่อยให้ช้างมันไม่เครียดนะ
แล้วก็เพลินกับการเดินทางครับ
โอ้ถ้าเป็นผู้โดยสารเป็นคนเนี่ยนะก็เรียกว่าต้องเรียกแอร์โฮสเตสหลายรอบอะ
เติมอาหารหน่อยเติมอาหารหน่อย ซึ่งถ้าหากพลายศักดิ์สุรินทร์
มีอาการไม่สงบตื่นกลัวหรืออารวาสขึ้นมา
ก็ให้สัตวแพทย์พิจารณาให้ยาสงบประสาททันทีครับ
โดยตามกำหนดแล้วเครื่องบินจะออกเดินทางในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยประมาณ ใช้เวลาอ้าวนี่น่าจะ take off แล้วนะ
ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแล้ว เออ อ่า
โดยประมาณใช้เวลาเดินทางห้าชั่วโมง
เดี๋ยวจะมาถึงที่สนามบินเชียงใหม่สักบ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงครับ
โดยจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของไทยครับ
ท่านวราวุฒิศิลปะอาชา รอรับพร้อมกับทีมดูแลช้าง
และจะประเมินร่างกายก่อนว่า ช้างเนี่ยพร้อมเดินทางต่อเลยไหม
ถ้าพร้อมก็ไปต่อเลยครับไปยังศูนย์อนุรักษ์ช้างจังหวัดลำปาง
ซึ่งจะต้องมีการกักตัว ยี่สิบแปด วัน ก่อนจะเปิดให้ประชาชนไปเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ครับ
ส่วนเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บหลังกลับไทยแล้วเนี่ย
ท่านวราวุฒิก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะ
เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของหมอไทยอยู่แล้ว
และพลายศักดิ์สุรินเองก็เกิดที่ไทยและโตที่ไทยมากว่า แปด ปี

และที่สำคัญอยู่ไทยเราอยู่ดีกินดีแน่นอน

จะกล้วยจะอ้อยอะไรมีให้แน่นอนครับ